สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์
คุณผู้ชมครับตอนนี้หลายพื้นที่ทั่วทุกมุมโลกต้องเตรียมรับมือกับความแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
และหนึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกครั้งก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง

โดยเฉพาะพายุลูกนี้ที่มีการคาดการณ์ว่าในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับ
โดยพายุลูกนี้ก่อตัวขึ้นบริเวณแถวประเทศฟิลิปปินส์ครับ
มีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
โดยมีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีการเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่บริเวณประเทศเวียดนามนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองไทยของเราต่อไป
ด่านแรกที่จะได้เจอกับพายุลูกนี้ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมุ่งหน้าต่อไปบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ก่อนที่จะเข้าสู่ประเทศพม่าต่อไปในช่วงวันที่ สิบห้า และ สิบหก นะครับ
ดังนั้นช่วงเรียกเวลาดังกล่าวประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
ต้องเตรียมรับมือกับฝนตกอย่างหนักลมกระโชคแรง
และที่สำคัญต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากในเมืองไทยของเราแล้วที่เม็กซิโกครับ
ที่นี่เขาก็ต้องรับมือกับพายุที่เคลื่อนที่เข้าถล่มอย่างรุนแรง
แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเช่นเดียวกันนะครับ
พายุลูกนี้นะครับมีชื่อว่านิวตันนะครับ
เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณคาบสมุทรบาฮากาลิฟอร์เนียของเม็กซิโก
ก็ได้ทวีความรุนแรงจนกลายเป็นเฮอลิเคนนะครับ
ทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชคแรงและคลื่นลมแรง
น้ำท่วมฉับพลันตามชายฝั่งของเม็กซิโก

ยังทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนแล้วก็สูญหายสามคน
ซึ่งคาดว่าเป็นลูกเรือของเรือประมงที่อับปางจากแรงลมของพายุนะครับ
จากสถานการณ์พายุไปดูที่ไฟป่ากันบ้างนะครับ
คราวนี้เป็นไฟป่าที่เกิดขึ้นที่สเปนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสถานตักอากาศ
บริเวณริมฝั่งคอสตาบลังก้านะครับ
ซึ่งทางการระบุนะครับว่าไฟป่าในครั้งนี้เกิดจากการลอบวางเพลิง

ทำให้ต้องมีการอบพยพประชาชนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนออกจากพื้นที่
แล้วก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายร้อยนายเลยทีเดียว
ซึ่งสาเหตุที่ทำให้อากาศร้อนจัดนั้นก็เป็นผลพวงมาจากคลื่นความร้อนนะครับ
ทำให้ตอนนี้บางพื้นที่อุณหภูมิไต่ระดับสูงทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียต
ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการ
จากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบถังน้ำมันเบนซินบริเวณที่เกิดไฟป่าหลายจุด
ก็สามารถให้จะยืนยันได้นะครับว่าไฟป่าครั้งนี้นั้นเกิดจากการลอบวางเพลิง
ซึ่งขณะนี้เองก็เผาผลาญกินพื้นที่ไปมากกว่า ห้าพัน ไร่แล้ว
ไปดูกันที่สถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แม่น้ำทูมันซึ่งเป็นแม่น้ำแบ่งเขตแดนระหว่างจีนกับรัสเซีย
มีระดับน้ำท่วมสูงเป็นประวัติการนะครับ
เนื่องจากมีฝนตกหนักติดต่อกันสี่วัน
โดยเฉพาะที่เมืองมูซันแล้วก็ที่เมืองโฮรยองได้รับผลกระทบหนักที่สุด
มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หกสิบ คน
แล้วก็ร้อยละห้าของประชากรในพื้นที่ต้องไร้ที่อยู่อาศัยครับ
เหตุการณ์ต่อไปครับเป็นเหตุการณ์อาคารถล่มในเทลอาวีฟนะครับ

ที่ติดค้างอยู่ในซากปรักหักพังของอาคารที่จอดรถหลายชั้นนะครับ
ที่กำลังอยู่ระหว่างช่วงก่อสร้างถล่มลงมา
เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตสามคนแล้วก็สูญหายอีกสี่คน
แรงถล่มทำให้เกิดฝุ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ
กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบ คน
พื้นที่ดังกล่าวมักเกิดภัยพิบัตรบ่อยครั้ง
เหตุการณ์แผ่นดินไหวคลื่นยักษ์ซึนามิ
รวมไปถึงภัยทางธรรมชาติอื่นนะครับ
ไปดูกันที่สถานการณ์พายุกันบ้างนะครับ
พายุลูกนี้ก่อตัวขึ้นเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา

บริเวณทางตอนล่างของญี่ปุ่นอย่างช้า
ด้วยความเร็วลม สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยที่จังหวัดคังโงชิมะซึ่งอยู่บริเวณทางตอนล่างสุดของประเทศญี่ปุ่น
บริเวณเกาะคิวชูก็ได้รับอิทธิพลของพายุลูกนี้

ขณะที่เมืองนาโกย่าแล้วก็จังหวัดไอจิ
บนเกาะฮอนชูทางตอนกลางของประเทศเนี่ยนะครับ

มีฝนตกหนักแบบไม่ลืมหูลืมตา
ทำให้น้ำท่วมเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ

รวมไปถึงภัยพิบัตรอื่นที่เกิดขึ้น
ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลนี้
ทำให้เรารู้ว่าภัยทางธรรมชาตินั้น
เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ